เรานั้นก็คว้าเพิ่มมาได้อีกสี่เหรียญเงินกับอีกสองเหรียญทองแดงครับ ทีมเรือมังกรไทยนะครับ
ลงแข่งขันวันสุดท้ายชิงกันเจ็ดเหรียญทองครับทีมไทยนั้นได้เข้าชิงชนะเลิศทุกรายการนะครับ
โดยในวันสุดท้ายครับไทยคว้ามาได้อีกหกเหรียญนะครับ
เป็นเหรียญเงิน สี่ เหรียญและเหรียญทองแดงอีก สอง เหรียญครับจากประเภท สองร้อย เมตร และ สองพัน เมตรครับ
ทำให้สรุปแล้วนะครับทวนาเมนต์นี้ทีมเรือมังกรไทยครับ
ทำได้ทั้งหมด หก เหรียญเงิน สี่ เหรียญทองแดง โดยหัวหน้าคณะทีมเรือมังกรไทยกล่าวว่าการเดินทางมาครั้งนี้
ถือว่าเป็นการเตรียมทีมและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ดีก่อนที่จะเตรียมตัวแข่งขัน
เพื่อไปทำทีมต่อไปซึ่งในอนาคตเนี่ยเราเชื่อมั่นนะครับว่า
ถ้าเราเจอสภาพแบบนี้จริงแล้วเนี่ย เราจะแก้ไขได้นะครับ
และน่าเป็นห่วงสำหรับนักกีฬาของเราก็คือเรื่องของการเจ็บป่วย
ในสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมา
การที่ได้มาเห็นในครั้งนี้ก็ถึงแม้เราจะเสียเปรียบในเรื่องของสภาพอากาศนะครับ
แต่เราก็ทำให้ในวันแรกเนี่ยเราสามารถที่จะคว้าเหรียญมาได้เหรียญเงินนะครับ
ซึ่งผมคิดว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยเป็นที่น่าพอใจครับ

จะเดินทางกลับถึงเมืองไทยในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับและ